สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
และแน่นอนนะครับว่าเดือนธันวาคมของเรา
เรื่องเล่านั้นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องระหว่างการออกทริปและไปเจอดีครับ
ส่วนนักเล่าในค่ำคืนวันนี้ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เขาบอกว่าเขาไปเจอประสบการณ์นี้มาที่ต่างประเทศ
ยินดีต้อนรับครูแหม่มหรือว่าคุณแหม่มครับสวัสดีครับ

แต่วันนี้เรียกคุณแหม่มก็แล้วกัน

เพื่อให้เข้ากับทีมช่วงของเทศกาลวันคริสต์มัส
คนก็มักจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ครั้งนี้คุณแหม่มมาพร้อมกับเรื่องที่ไปเจอไปเจอมาที่ประเทศ

ญี่ปุ่นหลอนออนทัวร์นั่นคือชื่อเรื่องที่ตั้งมา

แต่เราเนี่ยก็จะมีกลุ่มพี่เพื่อนที่เป็นต่างชาติค่อนข้างเยอะ
แล้วก็บังเอิญไปรู้จักพี่ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่น
ก็คือเป็นชาวญี่ปุ่นสองท่านพี่ผู้ชาย
แล้วก็เป็นพี่ผู้หญิงคนไทยหนึ่งท่านชื่อพี่แคท
เราก็เลยเกิดการชักชวนกันว่า

แต่เราไม่ได้อยากไปที่ที่ทุกคนไป
อยากไปที่ที่เป็นท้องถิ่นจริง
แบบว่าคนต่างประเทศหรือว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ค่ะโรงแรมโบราณหมู่บ้านเก่าประมาณนี้
พอเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วเราก็โอเค
ก็ทริปนี้เราไปทั้งหมดสิบวัน ไปสี่ท่าน
เรื่องก็เริ่มเกิดตรงที่เราเที่ยวกัน
วีคแรกก็คือเจ็ดวันไม่เจออะไรเลย

ใช่ค่ะเราก็คิดว่าคงไม่เจออะไรแล้วแหละ
แล้วก็จะแบบอุ๊ยผีหน้าขาวของเนี่ย
เราก็จินตนาการไว้ว่าถ้าเราไปโรงแรมที่มันเป็นแบบนอนเสือ
โรงแรมโบราณเราจะเจอไหมก็แอบคิดนิดนึง
แต่พอไปจริงแล้วเจ็ดวันคือไม่เจออะไรเลย
คิดว่าสองวันสุดท้ายไม่เจอแล้วแหละ
ก็คือเป็นวันที่แปดวันที่เก้าสองคืนที่เราเจอ
โรงแรมนี้นะคะเป็นโรงแรมที่ณตอนนั้นเนี่ยสิบกว่าปีที่แล้ว
คนไทยยังไม่ได้เป็นที่นิยมว่าจะต้องไปเที่ยวตรงนี้

ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือดังมาก

เป็นที่นิยมใช่ค่ะเป็นเมืองยอดนิยมนะ

แต่ตอนนั้นคือเป็นเราเป็นคนไทยที่ไปเนี่ย
แทบจะไม่เจอชาวต่างชาติที่เป็นไทยด้วยกัน

คือสมัยก่อนการไปญี่ปุ่นมันต้องขอวีซ่า

เพราะว่าจะมีชาวญี่ปุ่นทางนู้นเนี่ยคอยต้อนรับเรา
แล้วก็พาเราไปคือเราสามารถเจาะจงได้เลยว่า
เราอยากไปประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ
ทานอาหารแบบนี้เขาก็พาเราไป
ซึ่งคนที่พาไปก็คือเป็นคุณลุงที่ค่อนข้างมีอายุแล้วค่ะ

มาโรงแรมนี้เนี่ยขับรถเข้าไปก็คือ

เหมือนประตูเลื่อนเปิดปิดอย่างนี้

ก็มีทั้งเจ้าของโรงแรมมีหลานแล้วก็มีพนักงานโรงแรม
คนญี่ปุ่นไม่พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้ว

แต่ส่วนใหญ่เราจะดูจากการ
จับมือก็จะกลับแบบกำมือแน่น
โค้งก็โค้งเยอะเยอะแล้วแต่ฟังไม่รู้เรื่อง
โดยเราก็อาศัยที่พี่ที่ไปด้วยแปลให้เราฟัง
โอเคเข้าไปเขาก็อธิบายว่า
จับใจความได้จากภาษามือว่า
ห้องพักไปทางนี้คุณสามารถเดินเที่ยว
ก็คือก็จะผายมือไปจุดนี้จุดนี้
ออนเซ็นต์เดี๋ยวจะมีพนักงานไปตามเวลา
เราจะเข้าเฉพาะกรุ๊ปของเราเอง

ก็จะไม่มีคนอื่นเข้ามาเลย
ตอนเข้าไปตอนแรกเนี่ยโรงแรมเงียบมาก
ไม่เจอนักท่องเที่ยวใดมีกรุ๊ปเรากรุ๊ปเดียว
เราก็คิดว่าอาจจะเป็นช่วงที่คนอื่นเขายังไม่มาเที่ยวกัน
เพราะตอนที่ไประหว่างวันที่แปดเนี่ยจะอยู่ช่วงระหว่างกลางสัปดาห์แล้ว
เราเข้าไปแบบเงียบดีมากประทับใจแล้วเป็นมีความเป็นโบราณจริง
เพราะห้องนี้คือเป็นไม้
ข้างผนังประตูเปิดปิดคือเหมือนในทีวีค่ะเป็นเหมือนกระดาษ
ไอ้ที่เป็นบาน ใช่ใช่ค่ะล็อกล็อกได้แต่ก็คือ
ก็สามารถแบบผลักง่ายเลย
พอแนะนำสถานที่ท่องแนะนำจุดเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีคนเดินนำเราไป
ซึ่งตอนนั้นเราเจอพนักงานรวมเจ้าของโรงแรมและหลานสามคนเราจำหน้าได้
เป็นคุณป้ามีอายุหนึ่งคนตัวตัวเล็กเป็นพี่ผู้ชายที่ตัวเท่าเรา
แล้วก็เป็น reception ที่วัยใกล้เคียงกับเราอวบเจอแค่สามคนนี้
พอเราเดินไปที่ห้องพักก็เป็นอย่างนี้ค่ะคือเปิดเข้าไป
เราก็ชอบมากเลยก็คือจะนอนเป็นเสือตาตามิ
เขาเรียกว่าเรียวเรียวกังว่าอย่างเงี้ย ใช่ค่ะก็คือเป็นที่นอนที่พับ
ถ้าจะนอนก็คือต้องแบกออกมาแล้วเราก็เอาตัวสอดเข้าไป
เราก็ประทับใจมากแล้วก็ไปเปิดดูตู้เสื้อผ้า
เดินเข้าไปในห้องน้ำก็คือสำรวจก่อน
แต่เราสังเกตว่าพี่แคทวางกระเป๋าแล้วก็ออกไปเลย
แต่เราคิดว่าเขาคงมาบ่อยเขาคงเจอบ่อย

เพราะทุกคนจะมีกล้องคนละตัวแล้วจะมีแบบเหมือนไดอารี่บันทึก
เราก็สำรวจเสร็จจนพอถึงเวลาใกล้ทานข้าวแล้ว
เขาก็จะมีชุดให้สวมเราก็สวมชุดเสร็จเราเดินออกมา
ซ้ายขวามันเหมือนกันเลยเดินไปทางไหนก็ไม่รู้

เราก็เลยตัดสินใจเดินไปอีกด้านหนึ่งที่เรายังไม่ได้เดินไป อืม
แล้วก็ไปเจอทางออก ในระหว่างที่เรากำลังจะเดินออกไปตรงทางออก
เราได้ยินเสียงเด็กพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น

แต่ลักษณะคล้ายเรียกเราเหมือนทักทาย
เราก็มองซ้ายมองขวาไม่เจอใครนะตอนนั้น
เดินออกไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสวนดอกไม้สวยมาก
เราก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยแต่ในขณะที่เราเดิน
พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินมืดขึ้นเรื่อย
แล้วเราก็รู้สึกเหมือนมีคนมองเรา
เราก็เลยหันกลับไปมองเป็นต้นไม้อยู่ท้ายโรงแรม

มีผู้หญิงชะโงกออกมามองเรานิดนึงแบบนี้

ใช่ค่ะคือชาวญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยตื่นเต้นกับแขกที่ไปเยี่ยมเท่าไห
จะเหมือนเป็นคนเป็นคนขี้อาย
ชะโงกมาแบบนี้แต่ถ้าเป็นต่างชาติทางยุโรป
เขาจะเจอเขาจะทักทายเราแบบ friendly อย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ยิ้มทักทายแล้วก็พยายามพูดคุยกับคุณป้าคนนั้น
คืออายุเยอะแล้วนะคะลักษณะคือผิวขาวตัวเล็กผิวเอ่อผิวย่นย่นแล้ว
เราก็คุยกันเป็นภาษามือบอกว่าเราออกมาถ่ายรูปดอกไม้ ครับ
มีตรงไหนอีกไหมที่คือพยายามพูดเป็นภาษาอังกฤษกับเขา
แล้วก็พยายามทำภาษามือ
มีตรงไหนอีกไหมที่เป็นดอกไม้สวยเยอะอะไรอย่างนี้
เขาก็ทำหน้างงแป๊บนึงแล้วก็อ๋ออืมแบบ
พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบงึมงำซึ่งเราฟังไม่เข้าใจอยู่แล้ว
เขาก็ผายมือบอกว่าเชิญทางนี้

แกก็เดินเดินห่างเราพอสมควรแล้วมันเริ่มมืดขึ้นเรื่อย
แล้วเขาพอเดินไปสักพักคือห่างโรงแรมไปมากแล้ว
เราไม่มีใครเลยแต่เราเราเขาแนะนำมาแล้ว
เราก็เลยต้องเดินตามเขาไปดูสักหน่อยนึงเดี๋ยวเสียน้ำใจเขา
พอเราไปถึงจุดนั้นหันมาจะขอบคุณก็คือคุณป้าหายไปแล้ว
เราก็อ้าวยืนซ้ายขวาไม่มีใคร
เสร็จแล้วก็พยายามเดินถ่ายรูป
หลังโรงแรมนี้นะคะจะเป็นลักษณะคล้ายโรงเพาะเห็ดบ้านเรา
จะเป็นเป็นไม้ขึ้นมาข้างในค่อนข้างอบอ้าว
แต่บริเวณโดยรอบเนี่ยจะมีดอกไม้เยอะมากเราก็เดินถ่ายรูปเสร็จ
นึกขึ้นได้ว่ามันถึงเวลาทานข้าวแล้วตอนนี้คือมืด
เราก็หันหลังกลับแล้วเดินแต่ตอนนั้นเริ่มรู้สึกกลัว
อากาศเย็นมาก แล้วก็เริ่มมันเงียบจนผิดปกติ
ลมเย็นปะทะหน้า พอเดินมาเรื่อยๆเห็น คุณลุงที่พาเรามาเที่ยวอะค่ะ
เขาก็ยืนแล้วเขาก็พูดเหมือนบ่นเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า
คุณไปไหนมากี่โมงแล้วคือตอนนี้คือห้ามเดินออกไปไหนแล้ว
เราก็แบบขอโทษค่ะขอโทษค่ะพูดเป็นภาษาอังกฤษขอโทษเขา
แล้วเขาก็หัวเสียนิดแล้วเขาก็ผายมือไปข้างในโรงแรมบอกว่า
ตอนนี้อาหารพร้อมแล้ว อะตัดภาพมาที่ ห้องอาหาร
เราก็ลืมคุณป้าคนนั้นไปแล้วไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน
ระหว่างที่นั่งเราจะนั่งสี่คนผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคน
ก็คือจะเป็นเซตอาหารยกมาเยอะมาก
แล้วก็คือเราเราระบุไว้แล้วว่าเราอยากกินดีที่สุดแล้วก็เป็น signature ที่สุด
เรื่อยเราก็นั่งเพลินแล้วเราก็หันไปเจอคุณป้าคนนั้นอยู่ท้าย
คือมันเปิดอย่างนี้แล้วเขาก็คุกเข่ายื่นมาใช่ไหมคะ
ประมาณสี่ห้าคนที่รวมถึงเชฟด้วยที่จะมาถ่ายรูปกับเรา
คุณป้าจะอยู่ท้ายสุดแล้วก็ชะโงกหน้ามาเหมือนเดิม
แล้วก็พยักหน้าให้เรายิ้มเราก็เอานี่ไง
แล้วก็สะกิดพี่แคทบอกพี่นี่คุณป้าคนนี้ที่เป็นคนชี้ให้ดูว่า
มันมีดอกไม้ตรงนี้พี่แคทก็หันไปมองนิดนึง
แล้วก็หันกลับมาทานข้าวต่อโดยที่ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้เราเลย
แล้วก็หรือว่ามันเป็นธรรมเนียมเขาว่าเวลาทานข้าวเราจะไม่พูดกัน
ทานข้าวเสร็จแยกย้ายแล้วเราก็นั่งพักกันแป๊บนึงบอกว่า
เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราจะต้องนอนคืนแต่เราจะออกไปเที่ยวบริเวณรอบนอกโรงแรม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องเข้าไปเก็บภาพในออนเซนให้เรียบร้อย
โอเคก็เปลี่ยนเสื้อผ้า ซึ่ง เป็นแยกชายหญิงเนี่ยเราจะเข้าได้แค่สองคนครับ
พอได้เวลาก็จะมีพนักงานโรงแรมเดินนำเราไปเราก็เดินเข้าไป
แต่เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเราสามารถจะหยิบเข้าไปในข้างในได้หนึ่งชิ้น
ก็คือเป็นผ้าเช็ดหน้าอืมแล้วก็อ้าวพี่เรามองเข้าไป
มันจะเป็นข้างบนจะเป็นเป็นอัลดอร์นะคะอ้าวพี่ข้างในมีคนอยู่
ไหนบอกว่าบุ๊กแล้วเรียบร้อยว่าจะมีแค่เราสองคนพี่แคทก็ชะโงกดู
เขาก็ไม่พูดอะไรแล้วก็แต่เราเห็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเปลือยกาย
นั่งอยู่กับพื้นก็คือก่อนที่เราจะแช่ออนเซ็นเราต้องมีการล้างตัว ก่อนครับ
แล้วก็อ้าวพี่มีคนอยู่เขาก็ไม่พูดอะไร
ก็เลยบอกถ้างั้นเราไปซาวหน้าก่อนผ่านไปสิบนาทีเราเดินออกมา
ผู้หญิงคนนั้นก็ยังอยู่แต่พี่แคทเนี่ยพูดขึ้นมาบอกว่า
ลองเปิดดูไหมล่ะซึ่งเราไม่รู้ว่าพี่เขาเห็นหรือไม่เห็น
แคทตัดสินใจเปิดเข้าไปพอเปิดเข้าไปคือมันไม่มีใคร
แต่เราเห็นอยู่คนเดียวพี่แคทคาดว่าจะไม่เห็นแต่เขาไม่พูด
พออาบน้ำเสร็จเราออกมา ก็กลับเข้ามานอนที่ห้อง
แคทดูกระสับกระส่ายแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะนอนในห้องเท่าไหร่
แต่เราเหนื่อยเราเหนื่อยเราก็เลยรู้สึกว่า เอออยากจะนอนพักแล้ว
แต่นึกขึ้นมาได้ว่าแหวนเราหายไป อืม
เราต้องถอดไว้ที่ออนเซ็นแน่เลย อืม
เขาไม่ให้ใส่เครื่องประดับลงไปแช่น้ำอะค่ะเราจำได้ว่าแหวน
แหวนเราตอนนั้นเนี่ยน่าจะถอดไว้ใน ตรงโขดหินที่ก่อนจะลงไปนั่ง
เราก็เลยพี่แคทเดี๋ยวเราไปหยิบแหวนก่อน
เราก็เดินออกมา ตอนนั้นคืองงว่ามันไปทางไหน อืมอืม
ช่องทางเหมือนกันไปหมดเลยครับเราเดินไปเรื่อยเราก็ไปเจอคุณป้าคนนั้น
ยืนอยู่ไกลไกล คนเดิมค่ะ แล้วเราก็ปรีเข้าไปหา คนเดิม
แต่คุณป้าก็เหมือนถอยนิดนึงแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเรา
เราเหมือนเราจู่โจมเขาเกินไปหรือเปล่าเราก็เลยรักษาระยะห่างแล้วเดินช้าลง
พยายามอธิบายว่าเราลืมแหวนตอนที่เราไปแช่ ไปแช่ออ นเซ็นนะอืม อืม
เขาก็พยักหน้าแล้วเขาก็ผายมืออย่างนี้แล้วก็เดินนำลงไป
แต่ครั้งนี้มันมีเวลาในการสังเกต เราเดินตามเขาในระยะที่เราสังเกตได้ว่า
ผิวพรรณเป็นยังไงทรงผมเป็นยังไง เสื้อผ้าเป็นยังไง อืม
เราเห็นว่าฝ่าเท้าเขาขาวซีด ต้นคอขาวซีด เขาเขาจะใส่
เขาจะเหมือนเดินกับพื้นอย่างเงี้ยค่ะเดินเร็วๆแล้วก็
เสื้อผ้าดูเก่า ผ้ามีคือเห็นว่าสีมันไม่สม่ำเสมอกัน
เราก็รู้สึกนิดว่าเอ๊ะ เริ่มตอนนั้นเริ่มคิด
พอคิดคิดยังไม่ทันได้จบเราก็ถึงเขาก็เขาก็ชี้ให้ดูว่า
นี่ถึงแล้วเราก็รีบวิ่งเข้าไปไปหยิบแหวนออกมาแต่ตอนออกมา
ตกใจกว่าเดิมเพราะตอนออกมาไม่ได้เจอคุณป้าแต่เจอหลานเจ้าของ
แรมเป็นผู้ชายยืนหน้าตาตื่นครับแล้วก็อุ้ยตกใจ
เขาก็พูดทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษกับเราบอกว่า
คุณมาตรงนี้ได้ยังไงมันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมา อืม
คุณมาตรงนี้ถูกได้ยังไงใครนำคุณมา อืม
เราก็ไม่รู้จะตอบยังไงเราตอบไม่ถูกเหมือนกันเราก็บอกว่าอ๋อนี่ไง
เรามาเอาแหวนเราก็เอาแหวนให้เขาดูครับเขาก็ถอนหายใจเฮือกนึง
เขาก็บอกว่าให้ใส่รองเท้าเขาก็รีบหยิบรองเท้ามาให้เราใส่
บอกว่าใส่รองเท้าแล้วรีบเหมือนรีบกลับเลยอย่างเงี้ยอืม
พอกลับเข้าห้อง เราก็พยายามจะคุยกับพี่แคทบอกว่า
พี่แคทเกิดเรื่องแปลก เราถามหน่อยได้ไหมว่าตอนเราทานข้าว
แคทเจอคุณป้าลักษณะแบบนี้ไหมพี่แคทบอกไม่เจอ
แล้วเมื่อกี้ที่เดินออกไปหนูก็ไปออนเซ็นไม่ถูก
แต่หนูก็เจอคุณป้าคนนี้ครั้งนี้คือครั้งที่สาม
พี่แคทก็เงียบพี่แคทบอกว่าอย่าไปสนใจเลย
คนเขาเยอะบางครั้งเขาไม่ชอบออกมาต้อนรับแขกอาจ
เราอาจจะอาจจะเป็นคนที่นี่ที่เราอาจจะเจอไม่เจอก็ได้
ไม่ใช่เรื่องแปลกของที่นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกของญี่ปุ่น
เราก็นอนแล้วคืนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ
แล้วเราก็ฝันไปว่า อืม
เราเดินไปที่ดูดอกไม้ครับ
ไกลเนี่ยมันจะเป็นสะพานไม้อย่างนี้
เราเดินไปเรื่อยจนถึงกลางสะพาน อีกก้าวเดียวสะพานมันมีสะพานหัก
เรากำลังจะเดินขาหล่นลงไปแล้วก็มีคนกระชากเราขึ้นมา อืม
เราก็หันไปมองคุณป้าก็คือคุณป้าคนนี้ครับ
แล้วเราก็ตื่นตื่นขึ้นมาแล้วเหงื่อแตกรู้สึกว่าเหมือนตัวเองตกใจว่าเราจะหล่นลงไปแล้วมีคนมาช่วยเรา
แล้วก็ พลิกจากซ้ายก็คือข้างหลังเราเป็นพี่แคทจากซ้ายมาหาพี่แคทพี่แคทนอนอยู่
พอเห็นพี่แคทนอนอยู่อะโอเคเราสบายใจแล้วเราก็หันพลิกซ้ายกลับมาเหมือนเดิม
แต่แป๊บนึงมีคนเสียงเปิดมีเสียงเปิดประตูเข้ามา เราก็หันกลับไปดูทันทีก็คือเป็นพี่แคทเดินเข้ามา อืม อืม
เราก็ตกเอ๊ะ เมื่อกี้เราตื่นมา เราดูเวลาแล้วว่ามันมันเกือบจะเช้าแล้วแต่มันยังไม่สว่าง
ก็คือพี่แคทนอนอยู่ข้างเราแต่พอเราหันกลับมาแค่ไม่กี่นาทีมีคนเปิดประตู
แล้วคนที่เปิดเข้ามาก็คือพี่แคทเราก็ลุกขึ้นมานั่งพี่แคทไปไหนมา
เขาก็บอกว่าพี่ออกไปสูบบุรี ได้สักพักนึงแล้วพี่เห็นว่าจะเช้าพี่ก็เลยเดินกลับเข้ามา ครับ
ซึ่งกองผ้าก็ยังอยู่ที่เดิมไม่มีรอยนูนของการนอนไม่มีอะไรเลย
จริงแล้วเรานอนคนเดียวมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแต่เมื่อกี้เราเห็นเขาจริงว่าเขานอนอยู่ข้างเราจริง
เราก็ใจไม่ดีเราก็เลยลุกขึ้นบอกว่าพี่แคทเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปเล่นกันข้างนอกเลยพี่บอกเออได้ได้
แคทก็กลับก็แค่เปิดประตูเข้ามาคุยกับเราแล้วก็เดินออกมากับเราแต่ตอนนั้นรู้สึกไม่ดี
เราก็เลยมานั่งคุยกันบอกว่ามีอะไรหรือเปล่าพี่ออกมาตอนไหนเล่าให้ฟังได้ไหม
เขาก็เลยเล่าให้ฟังแต่แรกบอกว่าจริงแล้วอะพี่เป็นคนที่เจอผีตลอดเลย ครับ
แล้ววันแรกที่พี่มาเอากระเป๋ามาวางตอนเปิดห้องออกมาพี่เห็นแล้วมีผู้หญิงนั่งคุกเข่าอยู่ในห้องกลางห้องเลย
ตรงเสือ เขาเห็นก่อนแต่เขาไม่พูด เขาก็ออกไปทันทีในขณะที่เรากำลังสำรวจห้องอยู่ ก่อนเนอะ
เพราะว่าเราต้องนอนที่นี่สองคืนเขาก็เลยไม่อยากพูด
เราก็เลยบอกว่าแล้วยังไงแล้วที่พี่ออกไป เนี่ยจะก่อนเช้าเนี่ยคือเจออะไรหรือเปล่า
เขาบอกว่าในขณะที่เขานอนอยู่อ่าแหม่มนอนอยู่ซ้ายมือเขานอนอยู่ดีเนี่ย
เขาพลิกตัวมาด้านขวา ครับ เขาเจอผู้หญิงคนนึงนอนหันหลังให้เขา
เป็นผู้หญิงผิวขาวใส่ชุดนอนญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ
พอเขาตั้งสติได้ผู้หญิงคนนั้นค่อยหันมาหาเขา
แต่ไม่ได้พลิกตัวหันมาแค่ศีรษะ
ค่อยค่อยหันมาพอหันมาปุ๊บเขาเห็นแล้วเขาสบตา
เขาก็ผุดลุกขึ้นมานั่ง แล้วทำเหมือนไม่เห็น
แล้วก็เดินออกไปเลยเดินออกไปสูบบุหรี่
แล้วเราก็นอนอยู่ ก็คือไม่ได้ปลุกไม่ได้บอกเราเลย ครับ
ไปหนึ่งชั่วโมงคิดว่าใกล้เช้าแล้วไม่มีอะไรแน่นอน
ก็เลยเดินกลับมาหาเราที่ห้องเพื่อที่จะมาปลุกเรา
แล้วสิ่งที่เราเจอที่นอนอยู่ข้างก็คือไม่ใช่พี่แคทค่ะ
นี่คือที่มาเฉลยให้เราฟัง แต่เราก็ต้องอยู่อีกวัน
เราก็ใช้วิธีการว่าวันต่อมาเราจะต้องออกไปทัวร์บริเวณโดยรอบ
ก็ดื่มนู่นนี่มีเครื่องดื่มคลายหนาว
ก็ทำให้เราหลับไปเองโดยที่เราไม่ได้คิดอะไร
พยายามไม่คิดอะไรจนวันกลับ มีการถ่ายรูปที่รวมที่ระลึกระหว่างเจ้าของโรงแรม
ลูกหลานแล้วก็ reception ต่าง ก็มายืนรอข้างหน้า ครับ
ยังอยู่โรงแรมก็ยังอยู่ เราก็เลยตัดสินใจคุยกับคุณคุณพี่

เราเคยเจอคุณป้าลักษณะแบบนี้
เขาอยู่ไหนประทับใจที่เขา

เราอยากถ่ายรูปกับคุณป้าคนนี้

เพราะว่ามันเป็นโรงแรมในชุมชนที่เราเจอ

แต่เราก็แบบแอบสงสัยมองซ้ายมองขวาก็ไม่เจอใคร
ชาวบ้านที่ไหนจะเดินเข้ามาในโรงแรมได้ล่ะ

พอเรื่องนี้พอออกจากโรงแรม

โดยที่เรื่องที่ในโรงแรมเราลืมไปแล้ว

คือญี่ปุ่นดีมากตรงที่ว่าเขาทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างวัตถุดิบอะไรของเขาเนี่ย
ทรัพยากรเขาสามารถทำเป็นของฝากได้หมดเลย
เราก็ไปทุกจุดที่เขามี
ที่แบบคนอื่นเขาไม่เที่ยวเราอยากไป

น้ำตกตรงนี้ก็คือจะมีประวัติเกี่ยวกับความรักนิด นึงครับ
เราก็ไปแวะเดินเดินชมเดินชม
เราก็สังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงน่าจะเป็นชาวญี่ปุ่น
เนื่องจากลักษณะรูปร่างผิวหน้าตา

เราก็แอบมองรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้
มีความผิดปกติบางอย่างคือตาแดงเหมือนคนร้องไห้ อืม
แล้วก็พึ่มพำกับตัวเองตลอดเวลา

พี่แคทเขาพูดว่าอะไร
พี่แคทบอกว่ามันไกลทั้งเสียงน้ำตก
มันไม่ได้ยินหรอกปล่อยเขาไปเถอะ

แต่เราก็มันเหมือนมีอะไรโดนจิตโดนใจให้เรามองเขาตลอดเวลา
จนเราเดินออกมากลับออกมาถ่ายรูปเสร็จกลับออกมา

แล้วเราก็เลยถามพี่แคทเราต้องเข้าไปทักทายเขานิดนึงไหม
เขาเหมือนเขาเสียใจอะไรมาเราต้องไปทักเขาไหมคะอะไร
พี่แคทบอกไม่คนญี่ปุ่นเขาไม่ชอบให้คนมายุ่ง

แคทก็แบบเหมือนพยายามเรากลับรถกันดีกว่า
เราไปที่รถกันเลยดีกว่าเนี่ยเสียเวลามากแล้ว

เราก็หันมามองผู้หญิงคนนั้นตอนแรกนั่งอยู่กับโขดหิน
อยู่เขาก็ยืนขึ้นมาครับแล้วก็โดดลงไปเลย

ใช่ค่ะคือโดดโดดลงไปเลยแล้วก็ร้องว้ายขึ้นมาแล้วก็คว้า

เราก็ใจสั่นไปหมดเราก็รีบขึ้นมาบนรถแล้วก็โวยวายกับพี่ผู้ชายอีกสองคนแล้วก็พี่แคท
มีใครเห็นหรือเปล่ามีคนอะไรอย่างนี้
ทุกคนก็แบบว่าเอาเราเข้ารถก่อน
แล้วก็เหมือนแบบใจเย็นก่อนตั้งสติก่อน
หลังจากนั้นเขาก็เหมือนพยายามอธิบายให้เราฟังว่า
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเลยนะ

เพราะว่าเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่ว่าพี่แคทบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
พี่แคทบอกว่าจริงแล้วพี่ไม่เห็นอะไรนะคะ อืม

ผู้หญิงที่นั่งร้องไห้อยู่คือคุณเห็นคนเดียว
แต่ที่พูดคืออยากให้มันมันผ่านไป

แต่บังเอิญว่าเราคือเห็นเขายืนแล้วก็โดดลงมา
ตอนนั้นรู้สึกเศร้าว่าเราเจออะไรอะ
แล้วเรามาเจอคนเจอวิญญาณเหรอ

เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับความรักอะค่ะ ครับ

เรื่องนี้ก็ จบไปโดยที่เป็นทริปที่สนุกมีความสุขประทับใจ

แล้วก็อยู่ในความรู้สึกเราตลอด

เราก็มีโอกาสได้มานั่งทานข้าวกันอีก

ก็ได้คำตอบจากคุณจุนว่า

เขาก็บอกว่าเขาได้ไปหาคำตอบให้เราแล้ว
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นจริงเท็จแค่ไหน

คนที่มาทำงานในโรงแรม

คือหลังโรงแรมที่มันเป็นสะพานนะคะ

ที่เราเดินไปแล้วเราจะหล่นในฝันครับ
คือหลานของคุณป้าคนนึง
หล่นลงไป

นิดหล่นลงไปแล้วหัวฟาดพื้นข้างล่างเสีย
แล้วคุณป้าคนนี้ก็

แล้วไม่นานก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตไป
น่าจะเป็นคุณป้าที่เราเจอ

รวมถึงแม้กระทั่งในความฝัน

เราได้ยินเสียงเด็กเป็นครั้งเป็นคราว ครับ

เราคิดว่าน่าจะเป็นลูกหลานของคนที่มากับกลุ่มอื่น

คือถ้าย้อนเวลากลับไปนะตอนนั้นเนี่ย

น่ากลัวแต่มันแฝงไปด้วยความอบอุ่นใจว่า
เขาไม่ได้มาทำให้เราหลอนนะเขา

แม้กระทั่งแหวนเราหายเขายังพาเราไปหยิบครับ

มีการพูดคุยกันหลังจากนี้ไหม
คุณลุงที่มารอเรียกเราตอนไปกินข้าว ครับ
ก็บ่นบอกว่าจริงแล้วพอตะวันตกดิน
เขาไม่ให้จะไม่ให้เดินไปโซนนั้นเลย

แล้วก็มันเป็นช่วงอากาศเย็นหมอกลงมันลื่น

เขาก็เลยกังวลที่เราหายไป
ส่วนหลานเจ้าของโรงแรมที่เป็นผู้ชายที่มาตามเรา
เขาบอกว่า reception ที่เป็นผู้หญิงเห็นเราเดินพูดคนเดียว อื

เขาก็เลยบอกว่าให้คนผู้ชายตามไปดูหน่อย
แล้วก็มาเจอเราออกมา
เราก็บอกว่าที่เราเดินตามไปคือเราเดินตามคุณป้าไป ครับ

เขาก็เลยเดินไปดูเราว่าเรามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้น
เหมือนว่าเขาอาจจะทราบว่าเราตามใครไป
เพราะว่าโรงแรมนี้ค่อนข้างซับซ้อน
ถ้าเดินไปคนเดียว คิดว่าหลงใช่ค่ะ หลง
ทีนี้เนี่ยพอมันได้คำตอบแล้วจากคุณป้าคนนี้กับเด็กคนนี้
อีกอันหนึ่งที่ดูเหมือนว่ายังไม่ได้คำตอบ

ใช่ค่ะอันนี้น่ากลัวเพราะว่ามีการแบบมีการหันศีรษะ

เขาคือใครทำไมถึงเจาะจงที่จะมา

บอกว่าตรงที่เรานอนอะ
เพาะต่อเติมขึ้นมาใหม่
แต่ก่อนเป็นบ้านพัก แต่ก่อนเป็นบ้านพัก
แล้วมันเป็นมีพื้นที่ใหญ่
ก็คือเป็นห้องนอนแล้วก็ทะลุเป็นห้องน้ำ
แล้วก็มีห้องน้ำแบบเป็นลับเข้าไปอีกอย่างนี้ค่ะ
เป็นบ้านหลังเดิมที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยอยู่กับสามี อื
แล้วผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต ที่นี่

ทำเป็นห้องเหมือนห้องสูตรห้องใหญ่

แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยพักเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูง
เขาก็เลยห้องนี้มันใหญ่สุด
ใช่ค่ะหันมาคือเห็นเลยใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะย้อนกลับไปหาเคสของพี่แคทนิดนึง
เห็นบอกว่าพี่แคทก็เป็นคนเห็นเห็นตั้งแต่แรกที่เข้าไปตอนที่วางกระเป๋า
ได้คุยกับเขาไหมครับว่าตอนที่เรานั่งกินข้าวกันอยู่
แล้วเล่าให้เขาฟังว่าเห็นไหมในห้องน้ำ
เห็นไหมเนี่ยคุณป้าคนนี้ที่มานั่งรออยู่ตอนที่ตอนกินข้าว
สรุปแล้วเขาเห็นจริงป่ะหรือไม่เห็น

เขาไม่เห็นคุณป้ามีเราเห็นคนเดียว
ส่วนพี่ผู้ชายสองคนเขาไม่ค่อยสนใจเราอยู่แล้วครับ
แต่ที่เขาจะเห็นตลอดก็คือผู้หญิงที่อยู่ในห้อง

คือดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้มาไม่ปกติด้วยนะ
หรือว่าจริงแล้วคุณป้าคนนั้นจะคอยปกป้องแขกที่มาพักในโรงแรมนี้
จากผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ดูเหมือนว่าเธอมาทำอะไรที่มันดูน่ากลัว

ซึ่งเราก็ไม่ได้ถ้าเราเห็นขนาดนั้นเราคงแบบ

ก็ใช่สิคะคือแกเป็นคนที่เห็นบ่อย
เห็นแค่แบบนอนหันข้างข้างหลังให้แล้วหันมาแค่คอ

ทุกวันนี้โรงแรมนี้ยังคงเปิดทำการอยู่

ถ้าไปเมืองนี้ ก็ต้องพักที่นี่
แล้วบริเวณนี้ก็คือเป็นจุดเช็คพอยต์สำคัญทั้งนั้นเลย

เดี๋ยวต้องแอบถามข้างหลังนะครับว่าเป็นที่ไหน

นั่นคือประสบการณ์ที่บอกว่าเป็นญี่ปุ่นหลอนออนทัวร์นะครับ
ในตอนที่ไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นแน่นอนครับ
การเจอผีทางต่างประเทศ
สิ่งหนึ่งที่มันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้
คือการสื่อสารกัน

เจอผีต่างประเทศเนี่ยผมก็มีการพูดคุยว่า
ถ้าเราเจออย่างนี้เราจะบอกเขายังไง

เขายิ่งงงอะไรอะไรคือการสวดมนต์อะไรอย่างนี้
มันต้องอยู่ที่จิตของเราด้วยล่ะ

ว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีเจตนามาทำอะไร

แต่ทั้งหมดเลยมันอยู่ที่จังหวะแล้วก็เวลา
เหมือนเดิมฮะมันหนีพ้นเรื่องพวกนี้ไม่ได้จริง
และนั่นคือเรื่องของคุณแหม่มครับ

ในช่วงของเทศกาลนะครับแห่งความสุขแบบนี้เนี่ยนะครับ

หลายคนเตรียมแพลนไว้ที่จะไปท่องเที่ยว
ช่วงนี้เราก็เที่ยวในประเทศกันไปก่อนนะครับ

แต่ก็ขอให้มีความสุขกับเทศกาลในการท่องเที่ยวนะครับ

การที่เราจะไปพักตามสถานที่ต่างเนี่ย
จะได้เจอประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า
เพราะเรื่องพวกนี้มันไม่มีอะไรการันตีได้
มันเป็นเรื่องของดวงแต่ละคนล้วน

สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับ

ทุ่มตรงทุกค่ำคืนของวันศุกร์

Channel ไทยรัฐของเราไว้ด้วยนะครับ

ในตอนที่เราทำการยิงสดแบบพรีเมีย
ให้ทุกท่านได้มาล้อมวงในการฟังประสบการณ์
เต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกนะครับ

เจอกันใหม่วันศุกร์หน้ากับสถานีผีดุของเรา

ฝันดีราตรีสวัสดีทุกท่านครับ